เรื่องนี้ก็เตือนเหมือนกันค่ะอย่าประมาทจริงเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะคะ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเป็นชาวเมียนมาเขาซ้อนสามกันมา
ปรากฏว่าจังหวะที่เขาขี่แซงรถเก๋งไปได้
แซงรถเก่งไปได้แต่พอไปเจอฟอร์จูเนอร์โอ้โหชนแบบเต็ม
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปภาพเหตุการณ์นะคะ
นี่ค่ะ สังเกตในวงกลมสีแดงนี่นะฮะ
นี่นี่คือชนไปแล้วแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทางฝั่งรถจักรยานยนต์นะคะ

คนซ้อนสองคนคือบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ครับ

ในคลิปนี้ก็อาจจะไกลหน่อยช่วงจังหวะที่ชน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวาน
สามแยกทางเข้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตรังค่ะ

ฟอร์จูเนอร์คุณผู้ชมดูสภาพรถด้านหน้าของเขา

รถจักรยานยนต์ก็อย่างที่เห็น
โอ้โหเละแบบนี้

นี่คันนี้กล้องหน้ารถนี่เขาพยายามเบรก

เนี่ย เกือบถึงอยู่แล้ว นี่เห็นไหม

อืมอืม ผมไม่สั้นเมาก็ว่าเมา คิดว่าเมาเนาะอืม ซึ่งโจรเช้ามันนี่ใส่หมวกกันน็อกกันมั้งไหมครับ เมามาเร็วมาก นกกันนกน่าจะใช่นะใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ต้องคน
นี่คือเสียงคนขับรถฟอร์จูเนอร์เขายืนยัน
ว่าทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์ขี่มาเร็ว

อยู่แล้วค่ะพอมาถึงสามแยกตรงนี้
เจ้าตัวยืนยันว่ามองซ้ายมองขวามองดีแล้วนะ
มีรถเก๋งหนึ่งคันขับพ้นไปแล้วตัวเองก็เลยออกมา
แต่กลายเป็นว่ามาเจอกับรถจักรยานยนต์คันนี้
ที่ตามหลังรถเก๋งมาในระยะกระชั้นชิดแล้วแซงรถเก๋ง
เหมือนจะแซงรถเก๋งพ้นแต่มาเจอกับรถฟอร์จูเนอร์คันนี้
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าขอสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะนี่นะคะ
ไม่แน่ใจว่าทางฟอร์จูเนอร์เองเขามีกล้องหน้ารถหรือเปล่า
ถ้าฟอร์จูเนอร์เองมีกล้องหน้ารถก็น่าจะชัดแหละค่ะว่าตกลงแล้ว
จังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันยังไงกันแน่
อันนี้ภาพตอนปั๊มหัวใจทางฝั่งคนขี่รถจักรยานยนต์

เพราะกล้องหน้ารถคันที่มาเจอนี่จังหวะชนมันอยู่ไกลพอดี
ใช่มันเลยแบบอาจจะเห็นไม่ชัดจังหวะชน ครับ